พูดกันเรื่องอาหารแล้วเราก็นั่งอยู่ตรงนี้แหละ
ไม่ได้ออกไปไหนสักทีไม่ได้ชิมอะไรกันสักทีนะคะ

เจ้าเดิมเจ้าประจำคุณระวีการแก้ววิจิตร
ผู้สื่อข่าวของเราที่จะพาออกไปตลอดกินกันนะคะ
ซึ่งวันนี้จะไปอร่อยและไปตลอดกินกันที่ไหน

ตลอดกินวันนี้เราอยู่กันที่กรุงเทพมหานครค่ะ

มาหาของกินอร่อยในช่วงเช้าแบบนี้นะคะ

วันนี้เราจะมาตามหาเจ้าของสูตรพุดดิ้งแสนอร่อยกันค่ะ

สวัสดีค่ะ คุณปุ๊กสวัสดีค่

ค่ะวันนี้นะคะก็ถือโอกาสมาที่บ้านคุณปุ๊กเลย
เพื่อที่จะมาดูเคล็ดลับนะคะ
ในการทำพุดดิ้งมะพร้าวน้ำหอมนะคะ
เห็นเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยเด็ดมากเลยนะคะ
ก็เลยอยากจะมาดูขั้นตอนการทำค่ะ
ว่าจะอร่อยแล้วก็มีทีเด็ดมีเคล็ดลับยังไง
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองให้พี่ปุ๊กได้สาธิตให้เราได้ชมกันเลยค่ะ

เริ่มจากการนำผงวุ้นผสมกับน้ำตาลทรายขาวให้เข้ากัน
ก่อนจะนำน้ำมะพร้าวน้ำหอมที่คัดสรรมาอย่างดี

ตามด้วยผงวุ้นกับน้ำตาลทรายที่เตรียมไว้
คนให้ละลายเข้ากันแล้วนำไปตั้งไฟ
คนไปเรื่อยๆ รอจนเดือดได้ที่
ระหว่างรอนะคะคุณผู้ชม

หวานหอมละมุนมากเลยค่ะ

ไม่นานผงวุ้นและน้ำตาลที่ผสมลงไปในน้ำมะพร้าว
ก็เดือดได้ที่ยกขึ้นจากเตา
เทใส่ชามพักไว้ คนทิ้งไว้ให้เย็น
ระหว่างรอไปดูขั้นตอนการทำในส่วนของน้ำราดตัวพุดดิ้งกันบ้าง
ซึ่งจะใช้น้ำมะพร้าวน้ำหอมเป็นวัตถุดิบหลักเช่นกัน
ตามด้วยน้ำตาลทราย คนให้น้ำตาลละลาย
รอให้เดือดก่อนจะใส่เนื้อมะพร้าวน้ำหอมตามลงไป
เมื่อเดือดได้ที่เนื้อมะพร้าวจะลอยขึ้นมา
เพียงเท่านี้น้ำราดพุดดิ้งก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
มาต่อกันที่ตัวพุดดิ้งหลังพักไว้จนได้ที่
ก็นำครีมสดผสมลงไปเพื่อเพิ่มความหอมมัน
และให้สีขาวนวลน่ารับประทานแบบนี้ล่ะค่ะ
ก่อนจะเทลงในถ้วย ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที

จากนั้นก็นำเนื้อมะพร้าวน้ำหอมสด
ใส่ลงไปด้านบนของตัวพุดดิ้ง
ตามด้วยน้ำราดที่เตรียมไว้ ราดลงไปด้านบนของตัวพุดดิ้ง
ตกแต่งด้วยเนื้อมะพร้าวเน้นอีกครั้งชวนรับประทาน
เพียงเท่านี้ก็จะได้พุดดิ้งหันศาแสนอร่อย
หากนำไปแช่เย็นก็จะเพิ่มรสชาติความอร่อยแบบชื่นใจเลยแหละค่ะ
กว่าจะมาเป็นพุดดิ้งแสนอร่อยเจ้าของสูตรบอกว่า
ชื่นชอบการทำขนมเป็นชีวิตจิตใจ
ก่อนจะไปเรียนทำขนมและได้สูตรพุดดิ้งมาจากครูส้มและครูชมพู่
จึงคิดค้นปรับปรุงสูตรร่วมกับครอบครัว
เพื่อให้ได้สูตรตามแบบฉบับของตัวเอง
โดยมีลูกชายเป็นผู้ช่วยสำคัญในการคัดสรรมะพร้าวน้ำหอม
ส่งตรงมาจากบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
เพื่อให้ได้พุดดิ้งมะพร้าวน้ำหอมที่อร่อยและมีคุณภาพ
ลูกค้าจะชอบแล้วเขาจะชมว่ามะพร้าวหอมอะค่ะ
เพราะว่าเราใช้มะพร้าวน้ำหอมค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อยากให้ลูกค้าได้ทานเนื้อมะพร้าวแบบเต็มคำนะครับ
ส่วนเนื้อมะพร้าวก็จะเป็นเนื้อมะพร้าวที่สั่งจากบ้านแพ้ว

มีสองชั้นก็คือเนื้อมันจะปานกลางครับ
ไม่แข็งไปแล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไป
กว่า สอง ปีกับธุรกิจพุดดิ้งหันสามะพร้าวน้ำหอม
ที่ครอบครัวตั้งสุวรรณร่วมกันทำขึ้นมาเป็นอาชีพเสริม
จนสามารถสร้างรายได้ดีให้กับครอบครัว
พร้อมกับขอฝากคำแนะนำดีๆให้กับผู้ที่กำลังมองหาอาชีพเสริมด้วย
ก็คือต้องมีใจรักในการทำก่อนนะคะ
คือทำแล้วเราจะไม่รู้สึกว่าเราจะเหนื่อยหรืออะไร

แล้วทำแล้วมันเป็นอาชีพเสริม
ซึ่งสามารถทำได้ในช่วงเวลาว่าง
อย่างตัวดิฉันเองทำงานประจำ
เลิกงานกลับมาบ้านก็คือจะมาทำพวกนี้ค่ะ
โดยมีคุณสามีกับคุณลูกเป็นคนคอยช่วยเหลือ

สำหรับขั้นตอนการทำพุดดิ้งหันษามะพร้าวน้ำหอมของร้านพี่ปุ๊กนี่เองนะคะ
ซึ่งหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นี่เองค่ะ

นอกจากจะมีพุดดิ้งหันสามะพร้าวน้ำหอมแล้วนะคะ

แล้วก็ยังมีขนมกล้วยค่ะ
คุณผู้ชมถือเป็นขนมไทยอีกอย่างหนึ่งนะคะ

ใครสนใจนะคะก็สามารถสั่งซื้อนะคะ
ได้ตามช่องทางด้านล่างที่แนะนำให้คุณผู้ชมได้ติดต่อกันเข้ามานะคะ

พี่ปุ๊กก็ยังฝากพุดดิ้งหันสามะพร้าวน้ำหอม
กลับไปให้พี่ในรายการตลอดข่าวเช้านี้
ก่อนที่เราจะไปชิมกัน เลิฟขอชิมที่นี่ก่อนนะคะ

หอมละมุนหวานละไหม
นี่ผมบอกแล้วว่าเป็นอาหารที่มันเหมาะกับวันพุธมาก
นี่พุดดิ้งมะพร้าวน้ำหอม

ศุกร์ดิ้งจะเอาเสาร์อาทิตย์ดิ้งด้วยไหม
พอแล้ว มันไม่เกี่ยวเขาชื่อพุดดิ้งอยู่แล้ว

ละมุนหวานละมัยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวชิมก่อนเลยนะฮะ
มาอันนั้นมะพร้าวค่ะอันนั้นมะพร้าวข้างหน้าชิมได้พุดดิ้ง
นี่มีแล้วเปิดให้แล้วเปิดให้แล้ว
เอาคุณดาวกินเลยกินเลยแล้วบอกว่าเป็นไงบ้างอร่อยไหม

นี่โอ้โหเขาบอกว่าเป็นพุดดิ้งสองชั้นนะ

อืมแล้วมีเนื้อมะพร้าวเป็นเนื้อมะพร้าวน้ำหอมด้วย

หัวเราะฮือนี่คือยังไงอร่อยไหม

ร่อยจนเก็บอาการไม่อยู่เลยนะ โอ้โฮ ชอบอยู่แล้วใช่ไหมโอ้ของ ใช่ ชอบอยู่แล้ว

หันสาพุดดิ้งมะพร้าวน้ำหอมนะครับแล้วก็ที่สำคัญ
ไม่ใช้วัตถุกันเสียเพราะว่าที่นี่เขาทำตามออเดอร์
ไม่มีของเหลือค้างเหลือเก็บแน่นอน
อเดอร์ไปสั่งเขารับรองครับเดี๋ยวเขาจะทำแล้วก็ส่งมาให้กับคุณผู้ชม

ทำตามจำนวนเท่านั้น
ไม่ใส่วัตถุกันเสียอร่อยจริงค่ะ
แล้วนอกจากนี้ดูเดี๋ยวคุณสุภาษาลาฮะกิน

มีอย่างอื่นอีกมีอย่างอื่นอีก

ใจรักเบเกอรี่ที่บอกว่าใจรักเบเกอรี่เพราะว่าใจรักจริง
อันนี้ไม่ใช่อาชีพหลักแต่ว่าเป็นอาชีพเสริมนะคะ
เจ้าของร้านเนี่ยเขาเป็นพนักงานบัญชีเพื่อนบ้านของเรานี่แหละนะคะ
เขาก็ทำในช่วงเวลาพิเศษ
อีกสองอย่างสินค้าสำคัญของร้านนี้ก็คือ
ด้านนี้คือเค้กกล้วยหอม เค้กกล้วยหอมนะคะ และด้านนี้คือขนมกล้วยไทยๆนิดหนึ่ง
ทั้งสองอย่างนี้สั่งได้นะคะแล้วก็มีขนาดที่แตกต่างกันไป
ราคาก็แตกต่างกันไป
พุดดิ้งมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยยี่สิบห้าบาทใช่ไหม

ส่วนเค้กกล้วยหอมถ้วยละยี่สิบบาทเนี่ย ที่คุณถืออยู่เนี่ยครับ
ถ้วยละยี่สิบบาทนะคะและขนมกล้วย
ขนมกล้วยน่ารักมากเล็กแบบนี้
ถ้วยละสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ แต่เปลี่ยนไปด้วยคุณภาพความอร่อยนะครับ

เค้กกล้วยหอมเนี่ยต้องเป็นเรื่องของความชุ่มลิ้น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

กล้วยกลิ่นกล้วยแล้วก็นี่มีแบบว่ากรอบเป็นถั่วเหรอเป็นอัลมอนด
เป็นอัลมอนด์อัลมอนด์สไลด์อัลมอนด์สไลด์แปะอยู่ด้านหน้า
ราคาไม่แพงใครที่สนใจนะคะย้ำว่าสั่งตามออเดอร์เท่านั้น
ตามออเดอร์เท่านั้นแล้วก็ส่งในเขตกรุงเทพและปริมณฑลครับผม
ค่าส่งก็คิดตามระยะทางค่ะใครสนใจก็ส่งเข้ามาได้สั่งเข้ามาได้นะคะ
มีหมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้ด้านหน้าแล้วนะคะ

ใจรักเบเกอรี่อร่อยทุกอย่าง อืมน่ากินน่า
อะต่างคนต่างกินเลยดีกว่า
ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่คุณปุ๊กเขาบอกว่าฝากขอบคุณมาด้วยนะครับ
ขอขอบคุณคุณชมพู่เป็นแอดมินห้องรวมสูตรขนมไทย
และอีกท่านก็คือต้องขอขอบคุณเบเกอรี่กับครูส้ม
ส้มนี่เป็นใครเป็นคุณปียมาตรคนชมเป็นครูผู้สอนนั่นเอง
อ่า สอนมาแล้วก็ทำให้อร่อยแบบนี้
และที่สำคัญคุณผู้ชมสนใจก็ติดต่อมาได้นะ
เมื่อกี้เราขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้แล้วป่านนี้สายไหม้ไปแล้วมั
ผ่านทางช่องทางไลน์ก็ได้นะแอดกันไปแล้วก็สามารถสั่งกันไปได้
ของดีของอร่อยเรามานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้
ลองรับประทานกันถึงที่เลยโทรไปสั่งกันได้นะครับ